ไปดูในพื้นที่ชายแดนก่อนดีกว่านะฮะพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมานะครับ
เมื่อวานนี้คุณสสเต้นะโอ้โหลงพื้นที่
ไปถึงชายแดนสู้รบระหว่างไทยขออภัย
ระหว่างกะเหลี่ยงกับเมียนมานะครับไปเยี่ยมให้กำลังใจ
ชาวบ้านแถวนั้นโดยเฉพาะคุณครูแล้วก็เด็กนักเรียนที่เวลาเสียงเตือนมา
โอ้โหเด็กนักเรียนวิ่งหาที่หลบภัยกันใหญ่เลยนะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแนวชายแดนบ้านเรากันนะฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือชาวบ้านนะฮะ
ต่างก็ยังคงกังวลอยู่นะแม้ว่ากองทัพ
แต่ว่าเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการสู้รบภายในเมียนมาเขาเนี่ย
บ้านเราก็ต้องเฝ้าระวังติดตามอยู่ต่อเนื่องนะครับ ครับ
ลำบินปกป้องน่านฟ้าเหนืออำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
คันนะฮะของตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่หกนะฮะ
ลาดตระเวนตามแนวชายแดนแล้วครับ
แม้ว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยคือเสียงปืนจะสงบลงชั่วคราวแล้วก็ตามนะครับ
และอย่างที่บอกไปโอ้โหสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อ
และเป็นหัวหน้าภักดิ์ไทยศิวิลัยคุณไปไหนฮะ

ให้กำลังใจเด็กเราเคยเห็นภาพเด็กกลุ่มนี้คุณ

พอมีเสียงสัญญาณปุ๊บนะวิ่งไปอาคารหลบภัยเลยคุณ

คุณครูพานำเด็กนักเรียนไปเด็กก็วิ่งหน้าตาตื่นเลยนะฮะ
นี่สสเต้ก็ไปให้กำลังใจฮะ
บอกว่าลงพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาที่โรงเรียนบ้านวาเลศ

อยากจะมาปลอบขวัญปลอบใจให้กำลังใจครูและนักเรียน
นี่คุณผู้ชมนี่อาคารหลบภัย

ภายนอกนะเราได้เห็นในข่าวไปแล้ว
แต่ภายในเมื่อกี้สสเต้ก็เข้าไปดูเหมือนกัน
เนี่ยเด็กก็วิ่งออกจากอาคารเรียนก็มาจุดนี้แหละ
ใช่ฮะวิ่งมารวมตัวกันตรงนี้แหละฮะ

รบของเมียนมาล่วงล้ำน่านฟ้าไทยนะครับแล้วก็ยังยิงกระสุนปืนตกในฝั่งไทย
ช่วงนั้นทั้งครูนักเรียนต่างวิ่งหนีกันจ้าละวัน
หลบในหลุมหลบภัยไปหลบในอาคารหลบภัยแบบนี้นะครับ
ซึ่งอาคารตรงนี้คุณสร้างไว้นานหลายปีแล้วนะ
โดยโรงเรียนแถวนี้นะฮะมีสี่โรงเรียน
แต่ว่ามีหลุมหลบภัยมีอาคารหลบภัยเพียงหนึ่งโรงเรียนนี่
ภาพเก่าที่เราเคยนำเสนอคุณผู้ชมไปนะ
มีเสียงสัญญาณเตือนตัวเล็กตัวน้อยวิ่งกันใหญ่เลยนะครับ

แถวนี้มีสี่โรงเรียนแต่ว่ามีอาคารหลบภัยแค่หนึ่งโรงเรียนเอง
ก็เลยเรียกร้องให้รัฐหางบประมาณในการสร้างอาคารหลบภัยให้ทุกโรงเรียน
แล้วก็ทุกหมู่บ้านนะฮะตามแนวชายแดนจังหวัดตากอย่างเร่งด่วน
เนื่องจากคนในพื้นที่ถือว่ามีความเสี่ยงสูง
จากผลกระทบการสู้รบระหว่างสองฝ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ
สสเต้ฝากถึงนายยกรัฐมนตรีให้แสดงความรับผิดชอบด้วย
ให้แสดงความรับผิดชอบอย่างไรเอาไปฟังสสเต้แล้วกันนะฮะ
ซึ่งในมุมของผมผมมองในฐานะที่จะเป็นกรรมธิการทหารเนี่ย

แล้วก็ในส่วนถ้าสอบสัปดาห์นี้เรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องคงต้องขอใช้มติคณะกรรมธิการทหารชุดใหญ่
เรียกสอบนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นภัยความเป็นภัยคุกคามค่อนข้างเยอะด้วยกัน
เพราะว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับ
ว่า เครื่องบินลบมิกซ์ยี่สิบเก้าเนี่ย
สัญชาติเมียนมาร์เนี่ยบินผ่านมาสามรอบ
รอบที่หนึ่งวน รอบที่สองวน รอบที่สามยิง อ่านี่แหละฮะลงพื้นที่แล้วก็เรียกร้องไปถึงนายกรัฐมนตรีนะ บอกจะสอบถึงท่านนายกเลยนะ สอบนายกเลยนะคะตอนนี้นายกนี่งานหนักเลยนะโดยเฉพาะเรื่องของราคาพลังงานแล้วก็ราคาสินค้าต่างๆนะคะ เมื่อวานนั่งหัวโต๊ะไป